คุณผู้ชมคะมาดูที่แพร่หน่อยค่ะ
มันเกิดเหตุตำรวจบ้านเนี่ยบุกยิงเพื่อนบ้าน
หน้าลูกเมียจนเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็เพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกันล้อมแล้วก็จับตัวเอาไว้ค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่จับตัวได้
ผู้ที่ก่อเหตุนี่อยู่ในสภาพเมาเลยนะคะ
ตำรวจสพร้องกวางพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลร้องกวาง
ตำรวจจากกองวิทยาการแพร่ไปตรวจสอบเหตุยิงกัน
ที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่

โดยบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น
บนระเบียงต่างระดับก็ไปเจอศพของผู้ตาย
คือนายวินยูวาดว้าอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน

กางเกงลายพรางเสื้อยืดแขนสั้นสีเขียวขี้ม้า
แล้วเลือดนองเต็มพื้นเลย
จากการชนะสูตรเบื้องต้นก็พบว่า
เจ้าของบ้านคนนี้ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง
ระยะเผาขนโดนเจาะยิงที่หน้าผากค่ะ

ข้างศพก็มีลูกสาวมีภรรยาร้องห่มร้องไห้อยู่
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะก็นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลแพร่

แล้วชาวบ้านเองเนี่ยเขาได้คุมตัวคนที่ก่อเหตุ
อยู่ห่างจากตัวบ้านประมาณสามร้อยเมตรไปจับตัวได้
แล้วก็นำตัวมามอบให้กับตำรวจ
มีของกลางก็คืออาวุธปืนลูกซอง
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายจรรย์ชัยขันแก้วอายุห้าสิบปี
สภาพคือเมาแบบพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ตำรวจก็ต้องคุมตัวไปสอบสวน
โดยภรรยาของผู้ตายเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งภรรยาสามีแล้วก็ลูกสาววัยสิบสี่ปี
นอนดูทีวีกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุคือนายจรรย์เนี่ยจริงเป็นเพื่อนกับสามีนะ
แล้วทั้งสามีทั้งนายจรรย์ก็เป็นสมาชิกตำรวจบ้าน
เป็นอพปรเป็นอปพรด้วยกัน
ทีนี้นายจรรย์ขึ้นมาที่บนบ้าน
พอขึ้นมาเสร็จเปิดประตูเข้ามา
สามีคือนายวินยูเนี่ยนะคะก็ลุกขึ้นมาชะโงกดู
แต่ตอนนั้นนะคะนายวินยูสามีเนี่ยยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
นายจรรย์ก็ชักปืนออกมาแล้วยิงใส่สามี
จนสามีล้มลงจมกองเลือด
ฝั่งภรรยาลูกสาวก็ร้องส่งเสียงดังเลยนะคะ
ให้ญาติที่อยู่บ้านติดกันมาช่วย
ไปไล่จับตัวนายจรรย์เอาไว้ได้

สาเหตุที่นายจรรย์มายิงสามีเพราะอะไร
เป็นเพื่อนกันแท้ทำงานด้วยกันมาตลอด
เมื่อวานยังไปช่วยงานศพด้วยกันอยู่เลย
แล้วทำไมพอตอนกลางคืนมายิงกันแบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกธนกฤษภูมิน
ผู้กำกับการสพร้องกวางก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากการสอบสวนยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
เพราะว่าทางภรรยาของผู้ตายก็ให้การว่าไม่มีข้อมูลอะไร
ถามว่าสามีมีหนี้สินไหมภรรยาก็บอกว่าไม่มี
ไม่เคยเห็นมีเรื่องโกรธเครื่องกับใคร

เพื่อนบ้านบอกว่าไม่รู้นะว่าจะมาจากเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
หรือจะมีการหึงหวงผู้หญิงนอกบ้านที่มีการไปติดพันกัน
หรือว่าผู้ก่อเหตุอาจจะแอบชอบภรรยาของผู้ตาย
หรือว่าเกิดความเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างหรือเปล่า
ซึ่งประเด็นทั้งหมดนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่สอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับตัวผู้ตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ส่วนคนที่ก่อเหตุก็เป็นช่างก่อสร้าง
แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าทั้งสองคนเป็นสมาชิก
อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอปพรแล้วก็เป็นสมาชิกตำรวจบ้านด้วยนะคะ
นอนละเอ๊ะแล้วเย่นอนเย่ได้ยิงเหรอ